ไปดูสถานการณ์อุทธกภัยหลายจังหวัดยังน่าเป็นห่วง
โคราชเราพูดถึงมาหลายวันแล้ววันนี้ต้องพูดอีก
เพราะว่าตอนนี้น้ำจากลำตะคองฮะมันท้นตะหลิ่ง
ท้นตะหลิ่งปั๊บคราวนี้มันไปตามคลองเล็ก
คลองเล็กปั๊บเข้าบ้านเนี่ย
เข้าบ้านชุมชนสองฝั่งลำตะคองเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วนะครับรวมถึงถนนมิตรภาพช่วงบายพาสด้วย
สถานการณ์อุทธกภัยในนครราชศรีมานะครับ
มีปริมาณน้ำจำนวนมากจากลำตะคองนะครับ
ท้นตะหลิ่งไหลท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็บ้านเรือนนะฮะ
เป็นชุมชนสองฝั่งลำตะคองนั่นแหละในพื้นที่
ตำบลโดยเฉพาะที่ตำบลคนชุมนะฮะตำบลปรุใหญ่แล้วก็บ้านคำทวดตำบลบ้านใหม่

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับกู้ภัยก็ไปช่วยเหลือนายทองเบิ้มบุญไทยสงฆ์อายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ป่วยติดเตียงท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นี่ฮะโอ้โหลำบากไหมเนี่ย
ค่ะนะครับต้องค่อยเข็นต้องไถกันมาแบบนี้
กู้ภัยนะครับยกเตียงผู้ป่วยขึ้นรถยกกระบะยกสูงนะฮะ
แล้วก็ขับรถลุยน้ำอบพยพออกจากหมู่บ้าน
ขณะที่ปริมาณน้ำลำตะคองนะครับเอ่อท่วมถนนมิตรภาพ
บายพาสเลี่ยงเมืองนครราชศรีมาฝั่งขาออกตัวเมืองนครราชศรีมา
ที่จะไปขอนแก่นนะฮะ ทั้งช่องทางหลักแล้วก็คู่ขนานระดับน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร
ระยะทางเนี่ยยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรดูสิครับนี่ฮะตรงเนี้ยโอ้โห
ใครใช้ถนนบ่อยตรงนี้นะครับน้ำท่วมนะครับต้องระวังนะฮะ
รถยนต์ขนาดเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรฝั่งขาออกทั้งหมดเป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่าน้ำจะลดลง
นายวิเชียรจันทรโนไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
เรียกประชุมทุกภาคส่วนเลยเพื่อวางแผนรับมือสถานการณ์น้ำในรุ่มน้ำลำตะคอง
ที่ไหลผ่านเขตพื้นที่อำเภอเมืองคาดว่าจะมีปริมาณน้ำจำนวนมากนะครับ
ไหลผ่านตัวเมืองในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้จึงวางแผนรับมือโดยเฉพาะการป้องกันน้ำท่วม
โรงพยาบาลสามแห่งที่อยู่ใกล้กับลำตะคอง ที่ชัยภูมิฮะชัย
ก็พูดถึงอีกวันหนึ่งเพราะว่าน้ำยังไม่ลดเลยปริมาณน้ำไหลมาจากลำคันฉูนะครับ
ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนรัศดรใน ยี่สิบสอง หมู่บ้าน เจ็ด ตำบล อำเภอบำเหน็จนรงค์
ครั้งนี้เป็นระลอกที่สองแล้วครับบางจุดน้ำท่วมสูงโอ้โหสองเมตร
ทรัพย์สินนะฮะหนีน้ำท่วมกันจ้าละวัน ส่วนในอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ
น้ำท่วมต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วล่าสุดสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลลดลงบ้างแล้ว
อุทัยธานีครับฝนตกหนักในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ทำให้น้ำจากคลองทับสลาครับมีปริมาณสูงขึ้น
เข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองเช่นกันโอ้โหน้ำแรง น้ำแรงจริงๆ
พื้นที่สี่อำเภอลานศักดิ์หนองฉางหนองขาย่างแล้วก็อำเภอเมือง
ที่น้ำท่วมแบบนี้ ก็มีน้ำเนี่ยไหลท่วมถนนสายลานศักระบำนะครับแล้วก็ตลาดสด
แล้วก็วัดหนองขนชาตินะฮะเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนประชาชนนะครับ
เฝ้าระวังระดับน้ำนะครับเพราะว่าเพราะว่าย้ำเลยนะมีแนวโน้มจะสูงขึ้นครับอุทัยธานีครับ
คุณผู้ชมที่เข้ามาก็ให้กำลังใจสำหรับทุกๆท่านที่เผชิญกับอุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะคะ